ข่าวต่อไปไม่ใช่เด็กเล็กเท่านั้นที่อาจจะถูกพวกมิจฉาชีพเนี่ย
หลอกลวงพาตัวไปได้เหตุการณ์นี้เด็กคนนี้เป็นผู้ชายด้วยนะ
อายุตั้งสิบห้าปีแล้ว แต่ว่ามีคนมาหลอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมบอกว่า อ่า
ไอ้หนู พี่เป็นตำรวจพี่มีราชการด่วนขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปกับพี่ไปช่วยราชการหน่อย
เอาเอาเด็กสิบห้าไปเนี่ยนะฮะ เออนี่แหละครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงสั้นๆนะครับ
ที่เห็นผู้เสียหายเนี่ยเป็นชายวัยรุ่นนะฮะอายุสิบห้าปีซ้อนรถจักรยานยนต์ไปกับชาย
ที่อ้างตัวเป็นตำรวจตอนสี่ทุ่มของสิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
วัยรุ่นชายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าขณะนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนรถจักรยานยนต์
ของพ่อริมถนนข้างบ้านในตะบนท่าไข่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
จู่ก็มีชายลักษณะผอมสูงผิวดำสวมหมวกแก๊ปสีดำ
ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำเข้ามาจอดข้าง
แล้วก็ชูป้ายแขวนคอสีดำแบบแบบในหนังอะ นี่เป็นตำรวจนะมีราชการด่วน
วัยรุ่นชายคนนี้หลงเชื่อครับซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของชายคนดังกล่าวไปกับเขา
แต่ระหว่างทางคราวนี้เริ่มผิดสังเกตแล้วก็เลยหยิบโทรศัพท์มาไลน์ไปบอกแม่
ว่าแม่แม่ขึ้นรถมากับผู้ชายอ้างตัวเป็นตำรวจนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะพาไปไหน
ชายคนดังกล่าวขี่รถพาออกจากอำเภอเมืองเข้าสู่บางน้ำเปรี้ยว ช่วงสักคลองยี่สิบเอ็ดนะครับ
เป็นระยะทางกว่าสี่สิบกิโลเมตรแล้วล่ะมาไกลแล้วล่ะจนชายคนดังกล่าวเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในป่ามืดข้างทาง
จึงพยายามไม่ให้ถูกจับตัวแต่โทรศัพท์มือถือหล่นครับ ชายคนดังกล่าวจึงหยิบไป
วัยรุ่นชายอาศัยช่วงนั้นวิ่งหนีออกมาแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในคูน้ำจนปลอดภัย
แล้วก็เดินออกมาขอความช่วยเหลือจากรอปภหน้าโรงศรีที่อยู่แถวนั้น

และเป็นเวลาเดียวกับที่พ่อและแม่ร้อนใจแล้วล่ะ
ไปแจ้งความที่สพเมืองฉะเชิงเซานะครับ
แล้วก็ไปรับตัวลูกชายกลับมาแจ้งความอีกทีครับ
เขาโชว์บัตรอะไรก็ไม่รู้อะครับ อืม

แล้วเขาบอกว่าให้มากับเขาหน่อย
พอจอดปุ๊บเนี่ยเราเริ่มตกใจไหม
ผมก่อนเข้าผมก็ตกใจแล้ว
แล้วแบบพอถึงใช่ไหมครับเขาก็ลงรถ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวหยิบปืนก่อน
แล้วเขาก็แบบผมก็เริ่มถอยออกมาใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่าหมวกหมวกผมก็โยนไปให้
แล้วทีนี้เขาก็แบบผมโทรศัพท์ผมเปิดแฟลชอยู่ใช่ไหม ครับ
แล้วเขาก็แบบพุ่งมาเอาโทรศัพท์ผมอะ
แล้วเขาแบบพยายามจะจับตัวผม
แต่ผมไม่ให้จับผมหลบแล้วผมก็วิ่งหนีครับ
แล้วเขาก็วิ่งตามแต่เขาตามไม่ทัน
เขาก็กลับไปเอารถพอกลับไปเอารถเสร็จ
ผมก็ลงแบบป่าลงไปแอบในหลอดครับ
แล้วเขาก็ขับรถหาแล้วเขาหาไม่เจอเขาก็ออกไป
ขณะที่น้าของเด็กผู้เสียหายเนี่ยนะครับ
เล่าบอกว่าเมื่อวานนี้เขากับพ่อของเด็ก
พยายามหาหลักฐานต่างของผู้ชายคนนี้
แล้วก็ไปยังจุดเกิดเหตุที่บางน้ำเปรี้ยว
จนทราบว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับ
ชายคนนี้แหละก่อเหตุลักษณะเดียวกันเลยที่คลองยี่สิบ
โดยแสดงตัวเป็นตำรวจแล้วก็พาเด็กไปซ้อม

แต่ไม่แน่ใจว่าได้ทรัพย์สินอะไรไปหรือเปล่า
คือผมสันนิษฐานนะคงพาไปแล้วจะเอาทรัพย์สิน
แล้วคราวนี้ไม่มีหรือว่าไม่ได้ก็เลยซ้อม เออ ก็เลยซ้อมเด็ก
ผู้ปกครองของเด็กก็พาลูกไปแจ้งความไว้ที่สภ.บางน้ำเปรี้ยว
แล้วก็เรียกร้องเลยเนี่ยฮะ ภาพชัดขนาดนี้
ตำรวจตามจับตัวชายคนนี้ให้ได้โดยเร็ว
เพราะเดี๋ยวจะไปก่อเหตุกับลูกคนอื่นเขาอีก
จากนี้พ่อของเด็กนะครับยังเจอภาพของชายที่มีรูปภัณฑ์สันธาร
ลักษณะเดียวกับ คนคนนี้ ที่เพจเรารักสุวินทวงศ์ลงไว้
ก็เลยเอามาให้ลูกชายดูลูกใช่คนนี้ไหม
ลูกชี้เลยใช่พ่อคนเดียวกัน
ขณะที่ผู้สื่อข่าวตรวจสอบพบว่าชายคนนี้เคยก่อเหตุ
ขโมยรถจักรยานยนต์ในพื้นที่บางน้ำเปรี้ยว
จนมีผู้เสียหายไปแจ้งความไว้สามรายแล้ว
กระทั่งสิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ไปขโมยรถสองแถวที่จอดอยู่หน้าปั๊ม

แล้วก็นำรถไปจอดทิ้งไว้ที่พนัฐนิคมชนบุรีด้วย
ตำรวจบางน้ำเปรี้ยวโชว์ฝีมือหน่อยครับ